กองทัพเรือเตรียมจัดพิธีต้อนรับและขึ้นระวังเรือประจำการ
เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเป็นเรือหลวงลำใหม่ของไทยนะครับ
หลังจากเดินทางมาจากเกาหลีใต้มาถึงน่านน้ำไทยเมื่อวานนี้

เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเคลื่อนเข้าสู่หน้าน้ำไทย
หลังต้องผ่านขึ้นลมอันหนักหน่วงตลอดเส้นทางน้ำจากเกาหลีใต้
มายังน่านน้ำไทยตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมปีที่แล้ว รวมระยะเวลาเดินทาง สิบหก วัน
แต่ทหารเรือทุกนายก็สามารถควบคุมเรือจนมาถึงมาตุภูมิได้อย่างสง่างาม
ทั้งเรือหลวงนเลสวนเรือหลวงตากศิลป์และเรือหลวงรัตนโกสินทร์
ผู้บัญชาการทหารเรือกล่าวชื่นชมกำลังพลทุกนายที่ปฏิบัติภารกิจสำคัญลุล่วง

หนึ่ง กองทัพเรือไทยจัดซื้อจากเกาหลีใต้
ด้วยงบประมาณกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
มีสมรรถนะสูงอันดับต้นของเอเชีย
โครงสร้างแข็งแรงและระบบอำนวยการรบและตรวจทานที่ทันสมัย
สามารถรบได้ในสามมิติ
ทั้งผิวน้ำใต้น้ำและทางอากาศ
มีระบบป้องกันภัยทางอากาศและระบบโซน่า
สามารถโจมตีเรือดำน้ำระยะไกล

ติดตามเป้าหมายฝ่ายตรงข้าม

กองทัพเรือได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม

ว่าเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช
อันเป็นพระนามของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งภูมิพลหมายถึงพลังแห่งแผ่นดิน
ดุลยเดชหมายถึงอำนาจที่ไม่อาจเทียบได้

และยังความปราบปลื้มมาสู่กองทัพเรือ
และกำลังพลทุกคนอย่างหาที่สุดไม่ได้
มีความรู้สึกปราบปลื้มนะครับ

ที่ได้เป็นกำลังพลชุดแรกชุดรับเรือ
แล้วก็มีความตั้งใจและมั่นใจนะครับ
ที่จะ นำพาเรือลำนี้นะครับ
หรือใช้งานเรือลำนี้ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
ตามที่ผู้บัญชาการฐานเรือได้ให้แนวนโยบายไว้
เพื่อเป็นกำลังสำคัญของชาตินะครับ
รวมถึงเป็นที่พึ่งของประชาชนต่อไปขอบคุณครับ
คงไม่ใช่แค่ความภาคภูมิใจของกำลังพลหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนาย
และครอบครัวที่ได้ปฏิบัติภารกิจสำคัญ
รับเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชลำนี้
แต่นี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ
กับเรือหลวงที่มีชื่อพระนามของอดีตพระมหากษัตริย์
ที่พวกเขารักและเทิดทูลไม่เสื่อมคลาย